ก่อนที่จะเข้าครูหากาว่าคุณจะเลือกใคร
ช่วงนี้บรรยากาศคึกคักจริง
ทุกๆพักนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมต่างๆ

เปิดตัวผู้สมัครเปิดตัวนโยบาย

ดูพักน้องใหม่แต่คนไม่ค่อยใหม่นะคะ
พลังประชารัฐนำโดยนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักค่ะ
ไปพร้อมกับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งภาคอีสาน
ลงพื้นที่อุบลราชธานีบ้านคอยเอง

พลังประชารัฐไปเปิดตัวผู้สมัคร
และชูนโยบายเรื่องที่ดินทำกิน

กสี่ขีดศูนย์หนึ่ง โอ้โหเรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยนะ
แล้วบอกว่าจะเดินตามรอยของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่ดินให้เกิดประโยชน์ด้านอื่นนะครับ
นายสุริยะรำลึกบอก สิบแปด ปีที่ผ่านมา

มาในนามพักไทยรักไทย
ตอนนั้นมากับนายทักษิณชินวัฒน์
เคยได้รับฟังปัญหาความยากจน
บอกว่าผ่านไปสิบปีทำไมมันเหมือนเดิมล่ะ
ส่วนหนึ่งอันนี้เป็นการพูดบนเวทีนะ

ดังนั้นพรรคพลังประชารัฐเป็นทางเลือกใหม่

เกิดจากความขัดแย้งทางการเมืองของสองพักใหญ่
เดี๋ยวจะเป็นคำพูดใหญ่ต่อไป
มาดูอีกหนึ่งพักนะคะพักเพื่อไทย
นี่ค่ะเมื่อวานเขาก็ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะ
เดินสายแบบไม่ขาดสายค่ะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์

ควงคู่กับนี่ค่ะอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะ

ควงคู่กันลงพื้นที่พบปะประชาชน
ย่านเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ทีนี้มีหนึ่งประเด็นที่นักข่าวไปถามอาจารย์ชัดชาติ

เพราะว่าตอนนี้คะแนนของอาจารย์ชัดชาติ
มาแรงและมาเร็วมาก นำหน้าของคุณหญิงเลยนะโดยเฉพาะ
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
บอกว่าคนกรุงถูกใจนายชัดชาติสิทธิพันธ์
กระแสดีจริงแรงดีไม่มีตกนะคะ
ถามอาจารย์ชัดชาติถึงประเด็นนี้แหละค่ะ
อาจารย์บอกว่าก็ไม่ยึดติดกับคะแนนนิยมนะคะ
เห็นว่าทางพักจริงก็มีบุคคลที่เหมาะสม
เช่นคุณหญิงสุดารัฐเกยุรพันธ์
ซึ่งคุณหญิงเองก็เป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ
ส่วนตัวเองเนี่ยมีเพียงคะแนนเสียงหรือว่าแฟนคลับในกรุงเทพ
แล้วก็ในสื่อสังคมออนไลน์เท่านั้น
ส่วนคุณหญิงเองนะคะย้ำว่ารายชื่อนายกของเพื่อไทย
ไม่ทำให้ประชาชนคนไทยผิดหวังแน่นอนค่ะ ครับ
พักต่อไปนะคะพักภูมิใจไทย
นายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักเปิดศูนย์ประสานงานพักเขตบางแค
และในงานเปิดศูนย์ก็เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอกทมสามสิบคนด้วย
ซึ่งนายอนุทินชูนโยบายเปลี่ยนกรุงเทพ
ให้สะดวกให้สบายมุ่งแก้ปัญหาการจราจร

เพราะว่าช่วงนี้มีปัญหาเหลือเกินนะสิบปีที่ผ่านมา

ตอนนี้เสียหนูเริ่มมาตีเมืองกรุงแล้วนะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ มีแนวคิด Home Office
ให้อยู่บ้านทำงานได้

ทำงานที่ออฟฟิศสี่วัน
อันนี้จะเปลี่ยนทั้งประเทศเลยไหม
เป็นการเปลี่ยนครั้งใหญ่อันนี้นี่คล้ายกับเยอรมันเลยนะ

โดยนโยบายบอกว่าไม่กลัว

ชื่อพลเอกประยุทธ์จันโอชา
เป็นบัญชีนายกรัฐมนตรี
เขาบอกอันนี้ไม่ได้กลัวไม่ได้กังวลอะไรนะคะ
รวมถึงชื่อของนายสมคิตจตุศีพิทักษ์ด้วย
ก็บอกไม่กังวลเรามาแข่งขันกันแล้วจะกลัวอะไรล่ะ
ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งพรรคพรรคอนาคตใหม่
ที่เปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสอสอกอทมสามสิบเขตนะคะ
โดยนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพัก
กล่าวว่าได้คัดคนรุ่นใหม่

คนรุ่นใหม่มาจากคนธรรมดาหลากหลายอาชีพ
ที่เข้ามาเปลี่ยนกรุงเทพให้ ก้าวหน้า ค่ะ เออ
คนของพักนี้เนี่ยว่าที่ผู้สอสอผู้สมัครสอสอเนี่ย
มีทั้งคนขับรถแท็กซี่มีทั้งชาวนา
มีทั้งชาวสวนมีทั้งคนพิการ
จะได้รู้ปัญหาในจุดนั้นจริง
สะท้อนจากล่างขึ้นบนเลยนะคะแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการกำหนดนโยบาย
และนี่แหละที่มาจากหลากหลายพื้นที่
เพื่อเป็นการลดความเหลื่อมล้ำด้วย
บอกว่ามั่นใจได้ที่นั่งสอสอกรุงเทพอย่างน้อยสิบห้าที่นั่ง
พร้อมยืนยันส่งผู้สมัครสอสอครบ
เขตแน่นอนสำหรับพรรคอนาคตใหม่นะคะ

พักนี้นะคะเดินสายเวทีสัญจรภาคอีสานที่บุรีรำ

เพราะว่ามีนายจตุพรพรมพันธ์เข้ามาร่วมด้วย
การเดินทางไปเป็นการชูนโยบายเบี้ยผู้สูงอายุ สองพัน บาท
คือเพิ่มขึ้นจากห้าร้อยเนี่ยนะคะเป็น สองพัน บาท
ซึ่งนายจตุพรได้กล่าวช่วงหนึ่งบอกว่าพรรคเพื่อชาติ
ไม่ได้คิดนโยบายแบบพลังประชารัฐ
เรื่องเปลี่ยนสอปกรให้เป็นโฉนด
แต่จะทำให้เอกสารสิทธิ์ที่ดินเรียกชื่อเดียว
คือโฉนดที่เคยเป็นสอปกร

ก็เป็นชื่อเรียกชื่อเรียกที่พักเขาบอกจะมีวงเล็บข้างท้ายอาทิ
เพื่ออะไรก็ว่ากันไปเพื่อการเกษตร
และสามารถถือโฉนดไปกู้ธนาคารได้
คือปกติเนี่ยที่ดินสอปกรเป็นที่ดินที่จัดสรรให้เกษตร
กรเอาไว้ทำกินไม่สามารถที่จะเอาไปจำนอง

พรรคพลังชาติไทยทำพิธีเปิดป้ายที่ทำการพรรคอย่างเป็นทางการ
โดยพลตรีทรงกรดทิพยรัฐ
หัวหน้าพักยืนยันความพร้อมส่งผู้สมัครครบ สามร้อยห้าสิบ เขต
นอกจากนี้ผลักดันนโยบายเร่งด่วนสร้างรายได้ให้กับประชาชน
ประโยคสำคัญของพักพลังชาติไทยคือ
หาเงินมาก่อนค่ะ
หาเงินมาก่อนแล้วค่อยสร้างหนี้